คุณผู้ชมคะมีเหตุยิงกันที่อุบลราชธานีนะคะ
เมืองต้นคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องชู้สาวค่ะเมื่อช่วงสิบโมงที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพสำโรงได้รับแจ้งเหตุนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นริมสะน้ำตรงนี้ค่ะ
ในพื้นที่บ้านคำปลาก้างตำบลโคกล่องอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
พบศพนายสมพงศ์จันประภัยอายุหกสิบเอ็ดปี สภาพคือนอนหงายไม่ใส่เสื้อ
กางเกงขาสั้นสีดำมีบาดแผลของรอยกระสุนปืนลูกซอง
หายปลาร้าซ้ายแปดรูนะคะข้างศพมีขวดน้ำอัดลมหนึ่งขวด
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก็บรวบรวมหลักฐานที่เกิดขึ้นนะคะก็ส่งศพไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
ตำรวจสอบถามข้อมูลจากลูกสาวผู้เสียชีวิตนะคะ ลูกสาวบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นางเอนามสมมุตินะคะอายุห้าสิบปีมาเรียกพ่อให้ออกไปจากบ้าน
เดินไปที่สระน้ำที่เกิดเหตุ สักพักได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
ไม่นานนะคะนางเอก็วิ่งเลือดท่วมตัวบอกว่าพ่อถูกยิง
ตัวลูกสาวก็วิ่งไปดูกับเพื่อนบ้านก็เห็นว่านายคำสิง
ชาวบ้านหมู่บ้านติดกันวิ่งสวนออกมาขึ้นรถกระบะอีซูซูสีเทา
ทะเบียนบ่อใบไม้วแหวนสองสามเก้าเก้าอุบลราชธานีแล้วขับออกไปค่ะ
ส่วนนางเอเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ชุดสืบสวนบอกว่ามันมีเบาะแสแบบนี้นะคะคือนายคำสิงอายุหกสิบสามปีเนี่ยค่ะ
ไปที่บ้านเพื่อนในพื้นที่บ้านแสนคำอำเภอวารินชำราบ
พร้อมอาวุธปืนแล้วก็ไปตรวจคราบเขม่าวดินปืน
ว่านายคำสิงเกี่ยวข้องอย่างไร นี่นายคำสิงนะฮะ
คุมตัวได้นะครับก็เป็นมือยิงจริงนะฮะแล้ว
นางเอที่บาดเจ็บเนี่ยนี่คือภรรยาของเขานะครับ

ให้การอ้างว่าตัวเขากับนางเอที่บาดเจ็บเป็นสามีภรรยากันมานานแล้ว

แต่ตอนหลังเขาจับได้ว่านางเอแอบไปคบหากับผู้ชายคนอื่น

ก็ฟ้องร้องนะฮะถึงขั้นไปฟ้องร้องเป็นคดีความ
สุดท้ายผู้ตายเนี่ยแพ้คดีต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับเขาด้วยแสนกว่าบาท
แล้วก็รับปากว่าจะเลิกยุ่งเกี่ยวกับภรรยาของเขา

วันที่เกิดเหตุเนี่ยไปดูวัวใกล้จุดเกิดเหตุ
แล้วจังหวะเห็นพอดีเห็นผู้ตายกับภรรยาของเขานั่งกอดกันอยู่ริมสะน้ำ
ก็เลยชักปืนลูกซองที่ซื้อเอาไว้ออกมายิงใส่หนึ่งนัด

หลังก่อเหตุไม่ได้จะหนีเพียงแค่จะไปบ้านเพื่อนไปบอกเพื่อนว่าไปฆ่าคนตายมา
มีหนี้สินอะไรยังไงให้เอาวัวไปขายแล้วไปใช้หนี้ให้ด้วย
เกิดดนนั่นละมันปีสองปีแล้วล่ะ อืม แล้วเขา มาสิเลิกเขาก็บ่เลิกกันจังเทื่อ อืม ส่วนผมได้ไหมนะผมได้ไหมได้เอาเรื่องเอาเล่ากันได้ไหม อืม แล้วมื้อนี้มันเป็นจังได
ไปครับ ผมไป

ไปขอกอดกันอุ่มอยู่ห้องกับ
มันอัดอั้นตันใจจังใดตาลองบอกให้ฟังเบิ่งความอัดอั้นนั่น
อัดอัดอัดเลยครับมันมัน
กินก็บ่แซ่บนอนก็บ่หลับแล้วเนี่ยมันไอ้
โอ้ยสิว่าจังไดบ่ถือไผบ่ฮู้
ผมเคยให้อภัยนะ มัน
เป็นมาดนอะไรผมก็เคยให้อภัย
เช่าก็เช่าผมก็ให้อภัยผมก็สิบ่เป็นหยังเลิกแล้วต่อกัน
ผมก็ได้ไหมมันเสียเงินเสียทองแล้ว ผมก็เสีย
สงสารก็น่าญาติผมก็คงสิเสียไปเบิดแหละ
นี่คำให้การของผู้ต้องหานะฮะ
ต้องรอฟังทางภรรยาที่เขาบาดเจ็บด้วยนะครับ
ตำรวจต้องขยายผลต่อนะฮะว่าจริงเท็จอย่างไรนะครับ
แต่ตอนนี้แจ้งข้อหาในคำสิงคือฆ่าคนตายโดยเจตนา